เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนนะคะที่สั่นสะเทือนแล้วก็ถูกตั้งคำถามของการทำงานของนักข่าวต่างประเทศที่เข้าไป
ยังพื้นที่เกิดเหตุที่หนองบัวลำพูซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตำรวจเนี่ยเขากั้นพื้นที่เอาไว้
แล้วก็มีคำถามว่าเข้าไปในบริเวณนั้นไปรายงานข่าวในจุดนั้น ได้อย่างไร อืม ครับ
นะคะเรื่องนี้ มาจากภาพภาพนี้ค่ะ ภาพภาพนี้เป็นหลักฐานที่ทำให้เห็นว่านักข่าวหญิงและก็ช่างภาพ
กั้นเขตห้ามเข้าเด็ดขาดและภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ก็ปิดประตูมิดชิด
แต่ปรากฏว่าทีมข่าวสองคนนี้เข้าไปได้ โดยภาพนี้ถูกถ่ายได้โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ถ่ายไว้เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมเวลาสักประมาณ สิบสองนาฬิกาสองนาที และภาพนี้กลายเป็นภาพที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ถึงจรรยาบรรณแล้วก็จริยธรรมในการนำเสนอข่าวซึ่งสะเทือนความรู้สึกของผู้สูญเสีย
ดังหลายเพจนำภาพไปแชร์พร้อมกับตั้งคำถามว่า
แต่นักข่าวไทยหลายคนรายงานข้อมูลตรงกันว่า สอบถามปลัดอำเภอนากลาง ยืนยันว่าไม่มีการขออนุญาต
และไม่มีทางอนุญาตให้เข้าไปได้ ขณะที่ผู้กำกับสภ.นากลางก็ย้ำว่า
ถ้ากั้นไว้แบบนี้แสดงว่าไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไป
ยืนยันว่าไม่มีการขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษ เอาล่ะมาดูความเคลื่อนไหวจากทางด้านของสมาคม
ผู้สื่อข่าวต่างผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยนะคะ
ไม่เป็นมืออาชีพและละเมิดจริยธรรมสื่อมวลชน
ในการนำเสนอข่าวอาชญากรรมอย่างร้ายแรง
ซึ่งโศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้สร้างความเจ็บปวดแก่ประเทศไทย
สื่อดั้งเดิมและสื่อโซเชียลมีเดียล้วนตระหนักและระมัดระวัง
ในการเผยแพร่ภาพที่ไม่เหมาะสม
อันถือเป็นเรื่องพื้นฐานในการแสดงความเคารพต่อผู้สูญเสียและครอบครัว
หากเกิดเหตุแบบนี้ในอเมริกา
คุณจะทำคุณจะนำเสนอข่าวในลักษณะเดียวกันนี้หรือไม่
หลังเกิดกระแสดราม่าและมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะคะ
ตอนที่ตำรวจเอาเส้นกั้นออกแล้ว
และอ้างว่าขณะนักข่าวเข้าไปถ่าย
มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสามคน
บอกกับทีมว่าสามารถถ่ายภาพในนั้นได้
หลังจากนั้นขณะนักข่าวกำลังถ่ายภาพในที่เกิดเหตุ

ตำรวจก็เอาเส้นกั้นมาขึงดังเดิม
นักข่าวจึงต้องปีนออกมาค่ะ
ทีนี้เนี่ยล่าสุดต้องบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น

เตรียมที่จะดำเนินคดีกับนักข่าวทั้งสองคนนี้
เพราะถือว่าเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วก็เข้าข่ายการบุกรุกในพื้นที่ด้วยครับ
เรื่องนี้ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพาน

ในจุดเกิดเหตุของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อบตอุทัยสวรรค์
ว่าตอนนี้ได้มีการสั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพู
ตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
และเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้มีการอนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่นะครับ
เรื่องต้นต้องบอกว่าการกระทำแบบนี้มีความผิดเข้าข่าย
เรื่องของการบุกรุกสถานที่ราชการมีโทษจำคุกห้าปี
แล้วก็มีความผิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ซึ่งหลังตรวจสอบแล้วเดี๋ยวจะสอบสวนจนได้ข้อสรุป
ถ้าพบว่ามีความผิดจริงนะฮะยืนยันเลยว่าตำรวจจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา
ซึ่งเมื่อเช้านี้ครับคุณผู้ชมนายดนัยบุญโสมนะฮะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์
ก็เดินทางไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อไปถามความจริงจากเจ้าหน้าที่ว่า
เอ๊ะเพราะมีการบอกว่าเนี่ยสื่อต่างชาติเข้าไปถ่ายเนี่ยมีคนอนุญาตหรือเปล่า
ซึ่งทางอบตเองไม่มีใครทราบเรื่องเพราะทุกคนกำลังวุ่นวายกับการช่วยเหลือ
ในการจัดงานศพต่างในการช่วยเหลือครอบครัวของทั้งคนเจ็บและเสียชีวิต
ยืนยันว่าไม่มีใครทราบเรื่องการขออนุญาตตามที่สื่อต่างประเทศกล่าวอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่
เนี่ยอนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่ได้นะครับแต่ว่าล่าสุดเลยคุณผู้ชม นะคุณดนัยเองก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสภ.นากลาง
ทางด้านของนายดนัยเองนะครับก็บอกแบบนี้นะครับว่ายืนยันนะไม่เคยได้รับการขออนุญาตจากสำนักข่าวต่างประเทศ
ในการที่จะเข้าไปถ่ายทำภายในสถานที่จุดเกิดเหตุคือภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแต่อย่างใด
นะครับอันนี้ยืนยันนะฮะก็เลยต้องเข้าไปแจ้งความข้อหาเรื่องของการบุกรุกนั่นเอง
อันนี้เป็นล่าสุดเลยที่ทางด้านของผู้สื่อข่าวได้ข้อมูลมาจากทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์
ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้รับรายงานมาแบบนี้ครับว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยจริงๆแล้วมีการเพิกถอนวีซ่าของนักข่าวต่างประเทศสองรายนี้ทันทีแล้ว
แล้วบินเข้ามาผ่านตมสุวรรณภูมิวันที่หกตุลาคม
เพื่อให้ได้รับการยกเว้นในการตรวจสอบ
แต่ใช้วีซ่านักท่องเที่ยว
อันนี้ถือว่าเป็นการทำงานโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาต
อีกทั้งมีพฤติการเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นบริเวณที่เกิดเหตุในคดีใหญ่แบบนี้
มันถือว่าเป็นการเข้าข่ายการละเมิดกฎหมายอาญา

จึงสมควรให้เพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร
โดยสามารถจับกลุ่มและผลักดันออกนอกประเทศได้ทันที
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ต้องมีการตรวจสอบกันต่อ
เพราะว่าถือว่ากระทบกระเทือนจิตใจของครอบครัวผู้สูญเสียพอสมควร